ว่าจะเป็นปีใหม่ที่เป็นสากลหรือปีใหม่ไทยเนี่ย
ก็จะมีคนเป็นดาราเป็นนักแสดงมาอวยพร

มาฝากแฟนไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะ
นี่ค่ะพี่เบิร์ตเนี่ยเอาน้ำอบไทยส่งน้ำพระที่บ้าน

พ้นสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ให้ไปพ้นได้นะคะ

เปลี่ยนแปลงไปเลย ตัวจริงน่ารักมากน่ารักมากค่ะ
พี่เบิร์ตนะคะทิ้งท้ายอวดคลิปเล่นน้ำสงกรานทิพย์ให้ด้วยนะ
คือเล่นน้ำแล้วก็รดน้ำสงกรานกับพี่นกน้อย
ผู้จัดการส่วนตัวที่บ้านค่ะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ
แล้วก็ย้ำคำโวยพรคนไทยให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ
เหมือนกับน้ำฝนที่สาดเข้าบ้านพี่เบิร์ตด้วย

ส่งน้ำพี่น้อยดีกว่าขอเป็นตัวแทนทุกคนนะครับ
ส่งน้ำพี่น้อยดีกว่าเขาเรียกอะไรรดน้ำพี่น้อยรดน้ำพี่น้อย ขอให้พี่น้อย มีความคิดว่า
ฝากพี่น้อยอะ อยู่ไม่ไม่เป็นไร ขอพี่น้อยมีความ

ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ
ความสุขนะครับน้ำซุปสุขเยอะๆเลยนะครับพี่น้อย ฝนตกครับท่านผู้ชมครับมีความสุขมากๆนะครับพี่สงกรานต์ครับดูแลตัวเองครับดูแลตัวเองดีๆนะครับ นี่ค่ะก็ร่าเริง
สดใสตามสไตล์พี่เบิร์ดดูดูชุดเขาก่อน โอ้โห ใช่ ใช่ อยู่บ้านก็แต่งเต็ม อยู่บ้านก็

สุดทุกทางจริง จริงๆเดี๋ยวรอแป๊บ